ที่วัดอำภาวันอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองกันหน่อย

พระสองรูปเขาใช้มีดฟันกัน

อีกฝ่ายหนึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
อีกฝ่ายหนึ่งต้องไปนอนที่โรงพยาบาล
ส่วนอีกฝ่ายไปที่ตำรวจโรงพัก

คือวันนี้ข่าวนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แย่งคิวนิมนต์มีดฟันกันเจ็บ
สองโล้นกงเหล้าเมาแล้ววิวาดกันเอง

คือมันผิดตั้งแต่คุณไปโกงเหล้าแล้วถูกไหม

พอกงเล่าเสร็จก็พูดถึงเรื่องของกิจนิมนต์
คิวคิวนิมนต์ คิวนิมนต์เขามีการ
พูดจาไม่เข้าหูกัน ค่ะ

ฝ่ายหนึ่งคือพระวันนพเริงใจอายุห้าสิบสองปีค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งคือพระสุชาติปุ๋ยเลาะอายุห้าสิบสามปี
พระวันนพถูกมีดฟันบริเวณลำตัวหน้าอกแขนได้รับบาดเจ็บสาหัส
และถูกส่งตัวไปนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ส่วนพระสุชาติได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าเล็กน้อย
แล้วก็ถูกตำรวจนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
จากการสอบถามเนี่ยทราบเรื่องมาต้นเรื่องสาเหตุก็คือ
พระเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหน่าตกใจนะ
ไปนั่งค่ะไปตั้งวงดื่มเหล้ากัน
แล้วก็สุดท้ายพอดื่มเหล้าแล้วขาดสติ

และพระที่ชวนไปดื่มเหล้าก็คือพระที่บาดเจ็บ
ชื่อว่าพระวันนพ
ชวนพระสุชาติซึ่งเป็นคนก่อเหตุ
นั่งดื่มเหล้าขาวที่กุฏินะครับ

ก็เริ่มมีปากเสียงการพูดคุยเรื่องกิจนิมนต์
ใช่คือพระวันนพเขาเป็นคนจัดคิวไง
จัดคิวในเรื่องของการรับกิจนิมนต์
ใครไปไหนไปที่ไหนไปอย่างไรไปกี่โมงค่ะ
คือสรุปแล้วกระจายงานกันไม่ลงตัว

สุชาติไม่พอใจเรื่องของคิวกระจายงาน
ใช่จนกระทั่งช่วงเวลาสักประมาณห้าโมงครึ่งของเมื่อวานนี้
พระสุชาติมือฟันเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คนที่ไปฟันพระวันนพเดินทางกลับวัด
แล้วก็บอกว่าทางตำรวจปล่อยตัวมา
แล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดนะคะ
ก็เลยเดินทางกลับวัดเพื่อรอมติของคณะสงฆ์ปกครองว่า
จะมีบทลงโทษอย่างไรหรือจะให้ลาศิขาบทอย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอทางมติคณะสงฆ์ก่อนนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าก็ต้องดูเรื่องของอาการบาดเจ็บกันก่อนนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญต้องให้ทางคณะสงฆ์เขาเป็นคนจัดการเรื่องนี้ก่อนนะ

แต่ก็ไม่ทราบว่าออกไปไปจำวัดที่ไหนอย่างไร
ทางตำรวจบอกว่ายังรอสอบปากคำเพื่อสรุปหาข้อหาใหม่
เพราะอาจจะไม่ใช่เรื่องของแค่การทำร้ายร่างกาย
แต่อาจจะเป็นเรื่องของเหตุทะเลาวิวาส
เพราะว่าพระทั้งสองรูปต่างก็มีบาดแผลได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่
แล้วก็ต้องรอให้ทางสงฆ์ตัดสินใจก่อนว่า
จะให้ทั้งสองรูปเนี่ยสึกหรือเปล่า ถามว่า ใช่ที่ บาดเจ็บทั้งสองรูปนะเพราะพระวันนพเนี่ยก็ชกต่อยไป
ที่พระสุชาติด้วยนะครับคือตอนแรกเนี่ยพระวนพเนี่ยเป็นคนชวนพระสุชาติเนี่ยมาดื่มเหล้าขาวใช่ไหมพูดคุยถึงเรื่องของกิจนิมนต์แล้วก็คุยไปคุยมาพระสุชาติ
ผมเนี่ยไม่เป็นธรรมเลยจัดคิวให้ผมน้อยเถียงกันไปเถียงกันมาไม่ลงตัวนะครับ
ก็ถูกพระวันนพชกต่อยก่อนพระสุชาติบอกแบบนี้
หลังจากนั้นพระสุชาติไปเห็นมีดอยู่ในกุฏิก็คว้ามีดมา

พระวันนพก็ฟันเข้าไปที่หน้าอกของพระสุชาติ

พระสุชาติเนี่ยแย่งมีดกลับมาได้ทีนี้ก็โอ้โหฟันไปหลายแผลกับพระวันนพ

แต่ว่าเรื่องของคดีความเนี่ยต้องรอนะครับ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าต้องรอให้ทางคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองดูก่อนว่าจะศึกหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าศึกมันก็สะดวกเรื่องของการดำเนินคดี